ถือว่าเป็นภาพที่น่ายินดีก็แล้วกัน

จับมือจบนายกวินการศรีรือชา
จับมือกับนายพัทรศักดิ์เทียมประดิษฐ์
หรือว่าดีเจเก่งอย่างยิ้มแย้มหลังยุติปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุรถยนต์บนท้องถนนได้
หัวก็เขียนเลยดีเจเก่งโดนอ่วมตำรวจฟันอีกกระทง
คนขับยาริสก็เจอด้วยเพราะว่าแซงในที่คับขัน
ปรากฏว่ามีคลิปโผล่มาอีกคลิปหนึ่ง
คราวนี้เป็นคลิปที่ได้จากกล้องวงจรปิด
เพื่อดูเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะเห็นว่าเป็นเหตุการณ์รถกระบะของคุณเก่งถอยชนกับรถยาริสสีแดง
เพราะก่อนหน้านี้มี ครับก่อนหน้านี้มีแต่คลิปรถกระบะสีดำถอยชนนะตอนนี้มีคลิปใหม่ นี่เลย
คลิปใหม่ที่ได้จากกล้องวงจรปิดคือเขาขับเบียดกันมา
แล้วก็รถยาริสสีแดงเองเนี่ยพยายามที่จะแซงรถสีดำของคุณเก่ง
นี่ไงเขาก็เหมือนบี้กันมาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทางด้านของยาริสีแดงก็ต้องหยุดเพื่อให้คุณเก่งขับไปก่อน
คือคุณเก่งไม่ได้ให้แซงเพราะว่าเขามาถูกทางตามเส้นทางจราจร
ไปเคาะกระจกใช่ไหมกลับมาที่รถแล้วก็เดี๋ยวคุณดู

เห็นว่า นี่ไงถอยชน ถอยชน เขาบอกถอยชนครั้งแรกเนี่ยเป็นชนด้านข้างก่อน

ก็เดี๋ยวอีกสองทีที่เราเห็นเป็นคลิปตามมานั่นแหละค่ะ

บริเวณทางแยกถนนมิตรมัยตรีเขตดินแดง

เป็นรถโตโยต้ายาริสสีแดงของนายกวินการศรีรือชา
คู่กรณีของนายพัทรศักดิ์เทียมประเสริฐ
ลักษณะการขับรถของนายกวินการเจ้าของยาริสสีแดงเนี่ยถือว่าเป็นการขับรถที่อันตราย แล้วก็กลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นมากมายนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของพล
บริรักษ์กุลผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ก็บอกค่ะว่าจากหลักฐานภาพวงจรปิดที่เห็นเนี่ย
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับนายกวินการด้วยเหมือนกัน
ฐานขับรถแซงในที่คับขัน
อัตราโทษปรับก็ตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ

แล้วก็ยอมให้ปรับเงิน หนึ่งพัน บาทแต่โดยดี
เพราะว่าเป็นข้อกล่าวหาใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น
โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
อัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ตรงนี้นะครับที่ให้ท่านผู้จัดการท่านให้ไปสอบ นะแล้วผู้ เชี่ยวชาญก็ให้แนวให้ ข้อเท็จจริงให้ความเห็นมาลักษณะนี้นะมันก็ไม่ถึงขั้น พยายามฆ่าเพราะเจตนาชีวิตก็คือฆ่า นะแต่มันไม่ถึงขั้นก็คือ พยายามฆ่า นะครับนะแต่ว่าข้อเท็จจริงตรงนี้มันไม่
ถึงเมื่อไม่ถึงขั้นแล้วก็ดูต่อไป ว่าการกระทำตรงนี้ ทำให้รับผู้ผู้ถูกกระทำคือคนที่นั่งในรถได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจหรือไม่
กายนั้นปรากฏแล้วว่าน้องเขาก็บอกว่าไม่มี
ไม่มีบาดแผล นะครับแต่จิตใจนั้นคือ
มีความรู้สึกที่ถูกกระทำต่อจิตใจ
มันก็ไปเข้าองค์ประกอบในความผิดในเรื่องของการทำร้ายแต่ไม่ถึงกับได้รับอันตรายแก่จิตใจแก่กาย
คือที่คุณตำรวจบอกว่าไม่ได้เป็นการกระทำที่ตั้งใจให้ถึงแก่ชีวิตเนี่ย
อันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าตรวจสอบจากเรื่องของวิถีการชนแล้วก็ความรุนแรงความแรงในการถอยชนแล้วเนี่ย
ไม่ได้รุนแรงมากขนาดที่จะทำให้ถุงลมนิรภัยทำงาน

ใช่ก็คือจะไม่เป็นอันตรายกับร่างกายของผู้ขับขี่รถคันที่ถูกชน
ก็คือถือว่าไม่ได้เป็นการเจตนาเอาชีวิตแต่ก็ถือว่าเป็นการใช้ความรุนแรง
จึงไม่สามารถดำเนินคดีเรื่องพยายามฆ่าได้
ก็เป็นสาเหตุที่ตำรวจต้องดูข้อกฎหมายตรงนี้นะ
เพราะหลายคนบอกข้อกฎหมายเป็นยังไงบ้างก่อนนั้น

ส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะนายกวินการซึ่งเป็นเจ้าทุกข์เนี่ยก็บอกว่า
ไม่ติดใจเอาความอะไรก็ยุติกันไปยอมความกันไป
ทางด้านของดีเจเก่งเองก็ถูกยึดใบอนุญาตขับขี่เป็นเวลา หกสิบ วัน
ก็สองเดือนค่ะตามกฎหมายก็มีการมอบใบขับขี่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งก็ฝากเตือนนะ
ฝากเตือนผู้ขับขี่ที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเลย
บอกว่าอยากที่จะให้มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางแล้วก็อยาก
มณ์มาตัดสิน เพราะว่าถ้าหากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยของคุณกวินการกับดีเจเก่งเนี่ยถ้าหากว่ามีอาวุธเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเป็น อาวุธร้ายแรง ถ้ามี ปืนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีมีดเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะนำไปสู่ความสูญเสียที่มากกว่านี้ อืม ใช่ครับ อะฮะ

โดยดีเจเก่งก็ให้สัญญานะคะบอกว่าต่อจากนี้จะพยายามระงับอารมณ์ระหว่างขับรถ

รับด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์เฉียวชนกับรถคันอื่นมาแล้วหลายครั้งจริง

คุณว่าแบบเอ๊ะดีเจเก่งมีประวัติเยอะนะ
เรื่องชนคนนั้นชนคนนี้มีเยอะเลย
ดีเจเก่งก็ออกมายอมรับว่าเคยมีจริงตามที่เขาขุดนั่นแหละ
แต่ยืนยันว่าทุกครั้งเป็นฝ่ายถูกเสมอ
อืมใช่
ผมขับถูกกฎจราจรทุกครั้ง

ที่อยู่ในคลิปไอ้ที่อยู่ที่ภาพที่คุณเห็น
ใช่ครับผมแต่คำพูดหรืออะไรนี่
อาจจะมีตกแต่งด้ามผมไม่แน่ใจ

แล้วก็ทางตำรวจทางประกันยืนยันว่าผมถูกทุกครั้ง
ครับผม หลังจากนี้จะมีการปรับเรื่องของวิธีการขับรถไหมครับ
ปรับอยู่แล้วครับผมเพราะผมโดนยึดใบอนุญาตนี่
นอกจากนี้ดีเจ เก่งกับคุณการเอ่อคุณกวินการก็มีการจับมือกัน ผม
แล้วก็ถ่ายภาพต่อหน้าพนักงานสอบสวนแล้วก็สื่อมวลชน
เพื่อที่จะเนี่ยค่ะยิ้มแย้มนะยุติเรื่องราวบาดหมางที่เกิดขึ้นว่าโอเค
ตอนนี้เข้าใจกันแล้วตกลงกันแล้วบอกแล้วมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบบนท้องถนนนะคุณ
สื่อมวลชนนี้เยอะเต็มห้องเลยนะโอ้โหก็ต้องการภาพนี้นะฮะ
ภาพในการจับมือที่ดูชื่นมือสรุปเรื่องของคลิปแล้วกันนะครับ
สรุปแล้วในคลิปที่เห็นจากทั้งกล้องวงจรปิดที่มีมาใหม่เนี่ย
ไล่เลี่ยงระดับกันแล้วกันนะครับก็ปรากฏว่าเห็นภาพรถทั้งสองเบียดกัน
กระทั่งเห็นภาพคนขับรถเก๋งแดงลุกจากรถไปอย่างรวดเร็วไปหารถกระบะคันดำ
หลังจากนั้นคนขับรถเก๋งพยายามกลับมาที่รถก่อนรถกระบะคันดำจะถอยมาชนรถเก๋งคันแดงเนี่ย
ด้านหน้าซ้ายก่อนเดี๋ยวได้ เห็นนะนี่ตรงนี้ ขอเล่าต่อจากคลิปนี้นิดหนึ่ง ค่ะ นี่ไงค่ะ
นี่วิ่ง ไป ไปเคาะกระจก แล้วก็กลับมา ลงไปแล้ว ลงไป แล้ว เก่งเขาก็ไม่ลงจากรถ
อันนี้กลับมาแล้วเสร็จแล้วดูนะฮะรถของเก่งก็ถอยมาชนด้านหน้าซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง
ทำให้ยาริสสีแดงที่ขับรถตามไปชนท้าย นี่เป็นคลิปอีกอันที่เกิดขึ้นที่ตำรวจเอามาเปิดเผย

คือรถกระบะสีดำถอยมาชนครั้งหนึ่งยาลิสสีแดงเดินหน้าไปชนครั้งหนึ่ง
ก่อนที่รถกระบะคันดำจะถอยมาชนอย่างแรงเป็นครั้งที่
แล้วก็ครั้งที่สี่
ทางประกันเองตำรวจเองก็บอกว่าเขาถูก
ถ้าพูดตรงเนี่ยดีเจเก่งขับรถมาถูกต้องตามเส้นทางจราจรจริงไหม

แต่ขับรถถูกเส้นทางจราจรแล้ว
แล้วขับรถชนคนอื่นถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายถูก

อันนี้แหละก็เลยทำให้ในที่สุดแล้วตำรวจก็บอกว่าผิดร่วม
แจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
แต่ละคนก็รับโทษตามกฎหมายต่อไป
เพราะฉะนั้นเตือนกันอีกครั้งเรื่องของการขับรถขับราก็ใจเย็น

ที่สำคัญเสียสุขภาพจิตด้วยหันหน้ายิ้มให้กัน